นาฬิกาสิบแปดนาทีแล้วนะครับมาเตือนภัยบนท้องถนนเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับ
จะเล่าให้ฟังสองที่ก็คือที่ชุมพรและก็ที่จันทบุรี
จันทบุรีมีชาวต่างชาติขับรถแล้วพุ่งชนทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์
รวมเสียหายไปเจ็ดคันแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
โดยตัวเขาเองบอกว่าเขาเป็นโรคประจำตัวและในช่วงขับรถอยู่นั้นโรคประจำตัวกำเริบนะครับ
สภาพความเสียหายจากอุบัติเหตุรถชนกันหลายคันจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บบนถนนชวนะอุทิศ
บริเวณกลางเนินเอสโซตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบก็พบรถยนต์เสียหาย สาม คัน รถจักรยานยนต์เสียหายอีก สี่ คัน แล้วก็ร้านค้าร้านรวงต่างๆ ก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นชายหนึ่งรายนอนอยู่กลางถนนเจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบเคลื่อนย้ายนำตัวส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีเป็นการด่วนครับ
จากการสอบสวนคนขับรถต้นเหตุนะฮะก็เป็นชาวต่างชาตินะบอกว่าป่วยเป็นโรคประจำตัวและขณะที่กำลังขับรถอยู่นั้นโรคประจำตัวได้กำเริบจนทำให้ไม่สามารถควบคุมรถที่กำลังวิ่งอยู่ได้จึงเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้และก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
อาการสาหัสหนึ่งคนเป็นแม่ค้าขายผัดไทยครับ
ส่วนอีกคนเป็นลูกค้าที่มายืนรอซื้อผัดไทยอยู่

กู้ภัยหลังสวนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังสวนทันทีครับ
โดยนายสามารถนาคพฤษอายุ หกสิบ ปี
เป็นผู้จัดการบริษัทโชคปรีดาขนส่งจำกัด
กิจการรับส่งสินค้าระหว่างชุมพรกรุงเทพมหานคร

เล่าให้ฟังนะครับว่าขณะที่ขับรถกระบะ
เพื่อเข้ามาหาอาหารเย็นกินในตลาดแห่งนี้
เพราะว่าต้องกินยาก่อนอาหาร
ก็เลยนำยาเม็ดใส่ปาก
แต่เม็ดยาติดคอทำให้พยายามไอ
เพื่อให้ยานั้นหลุดจากคอให้ได้นะครับ
แต่ในจังหวะนั้นเองจังหวะที่ไอไงคุณ
เท้าเนี่ยดันไปเหยียบคันเร่งนะครับมือจับพวงมาลัย
ก็มันเกิดจากอาการไอใช่ไหมทำให้บังคับร่างกายอื่นไม่อยู่นะครับ
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุรถพุ่งชนรถจักรยานยนต์
ทางแล้วก็พุ่งชนร้านผัดไทยโบราณ
ตอนนี้ให้บริษัทประกันภัยมาดูแลความเสียหายต่อไปนะครับ
แล้วก็คาดว่าค่าเสียหายทั้งสิ้นเกือบ๓แสนบาท
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องไปดูแลชีวิตของแม่ค้า
ผัดไทยแล้วก็ลูกค้าที่รอต่อคิวอยู่นะครับ

คือตามจะปิดโดยอัตโนมัติแหละ
เพื่อให้ยาที่มันติดคอมันหลุดออกมา

คือทั้งไอและมือมันบังคับพวงมาลัยอยู่ไง
นะครับเท้าก็เกร็งเหยียบเบรก
ไม่ได้เหยียบเบรกเหยียบคันเร่ง